คือเหยื่อคมมีดของทอยทอยที่แทงน้องพิมน้องพิมก็คือแฟนสาวทอยทอยเองนะฮะ ฮะ
และท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานนี้มีวิธีชาปนกิจน้องพิมครับ
จนไม่ควรอเหิดสรงระบบวิเศษ
มันสะท้านหัวใจฮะบอกเมื่อสักครู่นี้เผาหลอกนะเดี๋ยวจะเผาจริง
พอคำว่าเผาจริงเนี่ย มันเหมือนกับโลกทั้งใบมันสลายไปแล้ว ครับ ครับ
กับเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นพี่สาว
สองคนของน้องพิมน้องพิมชัดสลันสุวรรณกิจฮะ
น้องพิมอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็มีการแตะโลงสัมผัสโลงเคาะโลงเป็นครั้งสุดท้าย
ส่งน้องพิมแต่คนที่อยู่เนี่ยเหมือนตายทั้งเป็นยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าน้องจากไปโดยไม่ทันล่ำลาและจากไปด้วยการถูกกระทำอันโหดร้าย
พิธีจัดขึ้นที่วัดบึงทองหลางก็คือย่านลาดพร้าวนะฮะ
ก็มีญาติญาติเพื่อนมาร่วมส่งน้องพิมเป็นครั้งสุดท้าย
ที่สำคัญด้านหน้าด้านหน้าเมนมีพวงหลีดของเอมมี่แม็กซิมด้วย
คือตอนแรกเอมมี่มานะฮะแล้วก็อยากจะเอาเอาพวงหลีดฝากคุณแม่ไว้
แต่คุณแม่ไม่อยากจะรับกับเอมมี่เลยก็เลยให้พี่สาวมารับ
ก็มีการวางไว้ด้านหน้าเมนฮะ
หลังเกิดเหตุสลดใจเพื่อนน้องพิมก็คือคุณพัชราวัลมวลมนตรี
คุณพัชราวัลบอกเพื่อนในกลุ่มนะเล่าผ่านกันมา
ว่าน้องพิมเนี่ยเหมือนมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
ประมาณว่าเหมือนเดินอยู่ในที่สูงเหมือนกำลังเดินขึ้นไปข้างบน
ให้ตีความว่าน้องกำลังเดินขึ้นสวรรค์
ประหนึ่งว่าตอนที่น้องพิมพ์มาเพื่อนพิมพ์นี่เพื่อนเขาคุยกัน
ตอนที่เพื่อนพิมพ์มาเนี่ยสภาพสวยงาม
สภาพสวยเหมือนตอนที่อยู่ปกติยังไงอย่างนั้น
ก็อยากจะให้แปลว่าน้องพิมจากไปแล้ว
แล้วก็จากไปเนี่ยด้วยสภาพที่เอาล่ะ
ไม่อยากจะให้มีใครได้ห่วงเรื่องราวเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะ
ฟังจากคุณพัชราวัลฮะ
ให้ฟังว่าฝันถึงพิมเมื่อตอนเช้ามืดวันนี้ค่ะ
ว่ากำลังเดินเดินไปที่ไหนสักที่นึงไม่รู้สูงกับพิม

คิดว่าก็คงเป็นความฝันที่ดีว่าเขาคงมาลาแล้วก็ไปอย่างมีความสุข
คิดว่าพิมไม่ได้เป็นเหยื่อคนแรกที่เคยถูก คนก่อเหตุคนนี้ทำร้าย
ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนที่เคยได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุ
ที่ยังให้กำลังใจเขาเข้าใจค่ะก็ไม่อยากจะร้องไห้ให้พิมรู้แล้วเพราะว่า

รู้ว่า เรารักแล้วก็ผูกพันผ่านเรื่องเรา
หลายอย่างมากที่เราเจอมาด้วยกัน
อยากให้ไปให้สบายไม่ต้องห่วง
แล้วเดี๋ยวคุณแม่
เดี๋ยวหมาที่พิมเลี้ยงเดี๋ยวบิวจะช่วยดูแลเอง
เรื่องคดีนะฮะทางศาลอาญามีนบุรี
ก็มีการพิจารณาคำขอของสารอุทธรณ์

ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากคดีนี้เนี่ยโทษค่อนข้างอัตราสูงฮะ
จึงไม่มีการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวครับ
ซึ่งหลังจากนี้เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ทอยยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับ
กว่าจะมีการอนุญาตให้ประกันหรือไม่ประกันต่อไป
แต่เข้าใจว่าตอนนี้ทนายเจมส์ก็คือทนายของทอย
กำลังเดินหน้าในการขอประกันตัวชั่วคราวถอยๆอยู่ครับ